สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะเราได้รู้เรื่องของฮีโร่ตัวน้อยเนี่ย
จาก เฟซบุ๊ก แท้ๆเลยนะคะ เมื่อสักครู่นี้ก่อนเข้ารายการชวนคุยเยอะเลยค่ะ
จริงเราเกือบไม่รู้เรื่องของเขาแล้วนะคะไม่ใช่ว่าอันตรายจากการลงไปช่วยเด็กที่จมน้ำนะคะ
คุณผู้ชมเจ้าตัวจะไม่ให้ถ่ายรูปค่ะเพราะว่าคนที่ถ่ายรูปเขาแล้วมาลงเป็นข่าวใน เฟซบุ๊ก เนี่ยนะคะ
ก็คือ คนที่อยู่ตรงนั้น จะขอถ่ายเปรมไม่ให้ถ่ายรูปที่ได้มาเป็นข่าวเนี่ยคือเพื่อนบอกให้มาถ่าย
ดึงตัวมาถ่ายค่ะเลยได้ออกมาเป็นข่าวแต่ทีนี้วันนี้มาอยู่แล้วเดี๋ยวให้เล่าให้ฟัง
บอกคุณผู้ชมก่อนเลยค่ะเด็กคนนี้นอกจากไม่ให้ถ่ายรูปแล้ว
แทบจะไม่คุยกับดิฉันเลยด้วยซ้ำไปค่ะ เป็นเด็กไม่ค่อยพูดค่ะ วันนี้ก็เลยชวนคุณแม่มาคุยด้วยนะคะสวัส
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีลูก ทำมาหากินด้วยกันหน่อยเนาะ คุยกันหน่อยเนาะ น้องเปรมนะครับ น้องเปรมป ห้าถูกต้องไหม
ปห้านะน้องที่ช่วยเนี่ยตกลงปอะไรน้องที่เราลงโดดลงไปช่วยปอะไรลูก
ปหนึ่งครับ ปหนึ่ง น้องปหนึ่งที่เราลงไปช่วยเราเคยเห็นหน้ากันมาก่อนไหมครับ
เคยครับ ไม่ค่อยบ่อยครับ เห็นกันบ่อยไหม แต่เคยเห็นหน้าว่าอยู่โรงเรียนเดียวกัน
คุณแม่ ย้อนกลับไปนิดนึงนะคะคือตอนที่ตอนที่เป็นข่าวแล้วเนี่ย
คุณแม่รู้ก่อนไหมหรือรู้ตอนเป็นข่าวแล้ว ว่าลูกเราเป็นฮีโร่โดดลงไปช่วยเด็กจมน้ำ
เป็นลูกเป็นฮีโร่นี่ยังไม่รู้ค่ะ แต่รู้ตอนกลับจากโรงเรียนนะคะ ค่ะ ค่ะ
ว่าน้องเขามาบอกค่ะว่าพี่เปรมช่วยเด็กปหนึ่งตกน้ำ
น้องน้องคือน้องน้องของเปรม น้องชาย ใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
น้องชายมาบอกว่าพี่เปมช่วยเด็กค่ะ เดี๋ยวนะแม่ตอนที่เราเห็นรูปน้องใน Facebook
เปรมเนี่ยหัวเปียกไปหมดเลยนะคะเปียกทั้งตัวนะเพราะโดดลงน้ำ
ตอนเขากลับบ้านสภาพเปรมเป็นไงคะ ก็ชุ่มๆอะค่ะ ชุ่มๆคือเกือบเกือบแห้งแล้ว
ค่ะ เขาเดินเข้าบ้านแม่เอะใจไหมทำไมลูกเราหัวเปียกตัวเปียกแม่เอะใจไหม
ยังยังไม่ค่อยเอกใจค่ะเพราะน้องเขารายงานก่อนแล้ว เข้าบ้านปุ๊บบอกเลย บอก
เขาบอกเขาบอกว่าประโยคอะไรแม่แม่เล่าวันนั้นให้ฟังหน่อย
พอเดินเข้าบ้านปุ๊บน้องชายของเปรมพูดว่าอะไรคะ
เขาก็บอกคุณแม่คุณแม่พี่เปรมก็ช่วยเด็กตกน้ำขึ้นจากน้ำมา
แล้วแวบแรกแม่คิดยังไง ไม่ไม่ทันคิดอะไรหรอกอ๋อเหรอก็พูด
เอาแม่ไม่ตกใจเหรออุ้ยโดดลงไปได้ยังไง อันตรายแม่ไม่คิดอย่างนี้เลยเหรอ

สภาพเขาเนี่ยวันที่แม่เห็นตอนเขากลับเข้าบ้านกับอันนี้ คือหมาดกว่านี้ไหม

กว่านี้นะ คือตัวใกล้แห้งแล้วนะคะ ค่ะ

แล้วแม่ได้ซักไซส์น้องเปมไหมคะว่าเรื่องเป็นยังไง
ยังไม่ทันซักไซค่ะก็รีบให้ไปอาบน้ำสระผมค่ะ
แม่ไม่ตกใจด้วย ตอนตอนนั้นคุณพ่ออยู่ไหมคะ

แม่ไม่ตกใจเลยเหรอ
ตัวเขาเล่าให้ฟังไหมคะตัวเขาเองเล่าให้ฟังไหมคะ
พอหลังจากนั้นเขาค่อยมาเล่าค่ะ
เปมตอนที่กลับไปบ้านนี่กะจะบอกพ่อกับแม่ไหมลูก

จะด่าเรื่องอะไรเป็นฮีโร่กลัวโดนด่าอะไร
โทรศัพท์เสียครับ

คือโทรศัพท์เสียใช่ไหมคะ เครื่องนี้นะ เครื่องนี้ใช่ไหม แต่ว่า ครับ
ตอนที่ตอนที่เป็นเป็นข่าวแล้วเนี่ยก็เห็นว่าก็มีเวลา

เอาสัมภาระทุกอย่างออกได้ไหมลูก
อันนี้อยู่ตรงไหนของตัว

ลืมเหรอคะลืมลืมเอาออกก่อนใช่ไหม

เล่าให้ฟังหน่อยคือ เปมเนี่ยอยู่ตรงจุดที่เห็นเด็กจมน้ำเนี่ย
เห็นตั้งแต่เขาตกน้ำไหม

ตอนที่เขาตกลงไปแล้ว

เดินผ่านมาเห็นน้องคนหนึ่งอยู่ในน้ำแล้ว
เราเห็นว่าในน้ำเขาทำอะไรบ้างลูก

ก็เหมือนเวลาเราเห็นในหนังอะเนาะตะกุยตะเขาร้องให้ช่วยไหม
ไม่ครับ น้องเขาตกไกลจากไอ้ตรงฝั่งไหมครับ
จริงคลองมันไม่ ใหญ่เนอะ คลองมันไม่ได้กว้างเนอะ ไม่ค่อยไกล มาก
น้องเขาตกไปไกลไหมครับ อืม ไม่ค่อยไกลครับ
แล้วพอเราเดินผ่านมาปุ๊บเล่าให้ฟังหน่อยเดินผ่านมาแล้วยังไง
ใครตะโกนหรือเราเห็นเองหรือยังไงครับ
เห็นเองครับ เห็นเองเปรมเดินมากับใคร เดินมากับเพื่อน
เดินมากับเพื่อนเราเห็นเพื่อนเห็นไหม เห็นครับ
อ่าแล้วไงต่อตอนนั้นตัดสินใจโดดเลยหรือว่ายังไงครับ
วางกระเป๋าถอดรองเท้าถุงเท้า อืม
แล้วก็ยืนสักแป๊บหนึ่งครับ อ๋อ
แล้วก็ตัดสินใจกระโดดลงไปครับ
ตอนที่ยืนแป๊บนึงนะเตรียมแล้วใช่ไหม
เอากระเป๋าออกถอดรองถุงเท้ารองเท้านะ
ตอนที่ยืนแป๊บนึงยืนทำอะไรตั้งสติตัดสินใจ
หรือยืนคิดอะไรอยู่แป๊บนึงนั่นน่ะ

คิดว่าถ้าไม่ช่วยน้องคงน้องเขาคงไม่รอด
ไม่ได้คิดหรอว่าเฮ้ยจะโดดดีหรือไม่โดดดี
คิดไหมว่าเฮ้ยหรือไม่โดดเฮ้ยหรือโดดคิดไหม

คิดว่าถ้าเราไม่ลงไปช่วยเขาน้องเขาไม่รอดแน่
พอแวบตัดสินใจแล้ว โดดลงไปเลย
ไหว้ต้องไหว้ไปไกลไหมลูกต้องจ้วงน้ำไปไกลไหม

ยังเห็นเขาอยู่ใช่ไหมลูกยังเห็นน้องอยู่ใช่ไหม

ผมก็พาน้องผมก็จับน้องแล้วก็ไหว้พาน้องเขา ไปใกล้ฝั่ง
แล้วผมก็ยกตัวน้องเขาขึ้น เพื่อนอีกคนนึงก็ดึงขึ้นฝั่งครับ
ตอนช่วยเนี่ยมันเหมือนในหนังไหมเปม
เพราะแบบเวลาในหนังเนี่ยเขาต้องมีวิธีช่วยคนตกน้ำใช่ไหม
ว่าต้องไปต้องไปล็อกยังไงต้องไหว้กลับมายังไง
คือตอนนั้นเปมได้ทันนึกไหมลูก
เราไปจับตรงไหนเขาตอนเราโดดลงไปแล้วไปถึงตัวเขาแล้วอะ

คว้าหลังคว้าตรงไหล่ครับ

โอบเลยเหรอ หรือดึงเสื้อ

ตอนนั้นน้อง น้องเขาหันมาแบบจะจับเราไหม

เพราะเราเข้าด้านหลังใช่ไหมคะพอเข้าด้านหลังปุ๊บ

หรือว่าสัญชาตญาณล้วนๆเลย

เอากลับฝั่งใช่ไหมคะแล้วที่บอกว่า ยกน้องเขาขึ้น
จับไหล่แล้วก็ยกขึ้นเลยค่ะ

จับเอวแล้วยก ไหวเหรอ?

ตัวเบาแล้วแล้วเพื่อนเราที่รออยู่บนฝั่งเป็นคนรับเหรอครับ

เอาแล้วตอนที่เปมยกเขาขึ้นแล้วตัวเปมอยู่ในน้ำนี่
มันไม่ยิ่งกดตัวเราให้จมน้ำเหรอ?

เปรมเรียนว่ายน้ำมากี่ปีละ

เรียนตั้งแต่ตอนนี้เป็นปห้าใช่ไหมลูก

เรียนตอนปสาม

ครูว่ายน้ำเนี่ยสอนวิธีช่วยคนจมน้ำหรือว่าคนตกน้ำไหมลูก

ไม่รู้สอนหรือเปล่าเนาะนะคะ
แม่เขาเล่าให้ฟังละเอียดอย่างนี้ไหมคะ
ตอนที่แบบแม่มาซักไซส์ตอนอาบน้ำเสร็จแล้วอะ

แม่ไม่มีแวบตกใจเลยเหรอคะว่าเฮ้ยมันไปช่วยขนาดนี้มันโทษนะคะคือเสี่ยงว่าชีวิตตัวเองก็จะไม่รอดได้เหมือนกันนะแม่ใช่ไหม
บางทีไม่ได้คิดถึงตรงนั้น
เขาเรียนว่ายน้ำมาสามปีเนอะคือเรียนของโรงเรียนเนี่ยเหรอคะ
ของโรงเรียนแล้วไปไปเองต่างหากค่ะ

แล้วตัวเขาน่าจำไม่ได้แต่คุณพ่อกับคุณแม่จำได้ไหมว่าเขาเคยเรียน
เขาเคยเรียนช่วยคนตกน้ำด้วยเหรอคะเพราะมันไม่ใช่ว่ายน้ำธรรมดานะแม่
ไม่ใช่ไม่เคยเรียน ครูมีสอนไหมที่โรงเรียน ที่โรงเรียนเปรมหรอก

จำไม่ได้อืม แม่มีแอบคิดไหมคะว่า เกือบไม่รอดเหมือนกันนะ

แล้ว จริงแล้วเขาเป็นเด็กแบบเป็นเด็กลุยเป็นเด็ก บู๊อยู่แล้วไหม ใช่

ก็มีเตะบอลกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
บอล เล่นกีฬาว่ายน้ำ ใช่ไหมคะ

ไม่อ่านค่ะแต่ดูในในเน็ต
ใน YouTube ในเน็ตนะ อ๋อคือเป็นเด็กลุยเหรอคะ

คืออันนี้ปกติเนอะ ไม่ได้ว่าไม่ชอบน้าเนอะลูกเนาะอันนี้ ใช่ค่ะปกติ
อันนี้ปกติ กับแม่ก็ไม่ค่อยคุยอะค่ะ

จริงบ้านกับโรงเรียนไกลกันไหมคะแม่
ประมาณเกือบกิโลเนอะเกือบกิโลหนึ่งค่ะ

ตอนเช้าก็พ่อไปส่งค่ะ
ตอนเย็นก็นั่งมอไซค์รับจ้าง
แล้วคลองตรงนั้นเนี่ยยังไงเขาก็ต้องเดินผ่านทุกวันเหรอคะ
ถ้าคลองใหญ่ก็เดินผ่านทุกวันค่ะ

แม่มีกลัวไหมแบบว่าเออแบบ มันมันเป็นโรงเรียนเด็กตั้งแต่เด็กเล็กจนถึงเด็กมัธยมใช่ไหมคะที่โรงเรียนที่น้องอยู่ใช่ไหม คะ ถูกค่ะ ค่ะ

แม่กลัวกลัวไหมแบบในฐานะคนเป็นพ่อเป็นแม่ว่าเออคลองมันอยู่ใกล้โรงเรียน
กลัวไหมว่าลูกเรามีตัวเล็กอีกตัวหนึ่งเนาะ

ถ้าไม่ทะเลทลายไม่เล่นกันก็ไม่ตกค่ะ

น้ำมันใสไหมอะคลองนั้น

สีเป็นไงสีสีคลองเป็นยังไงจำได้ไหมตอนโดดอะ

ไม่ดำแต่เขียวเข้มเหม็นไหม

รู้สึกมันรู้สึกมันสกปรกไหมก่อนโดดแต่มันเฮ้ยมันสกปรกมันจะมีเชื้อโรคคิดไหม

ไม่รู้สึกว่ามันแบบสกปรกเลยเหรอลูก

เฮ้ยชินนี่แต่เราโดดครั้งแรกนี่ใช่ไหมแต่ชินคือเห็นทุกวันใช่ไหมครับ
เออแล้วหลังจากที่ช่วยน้องเขาขึ้นมาน้องเขายังมีสติอยู่ไหม

แต่น้องเขายังมีสติไอออกมาเหรอครับหรือยังไง

แล้วเปมล่ะ กินน้ำคลองเข้าไปบ้างไหม

เหรอไม่มีเลยเหรอโอ้เก่งนี่ แล้ว มันเข้าหูเข้าตาแสบไหมครับ
จำได้ไหมมันแสบแสบตาไหม

พอกลับไปถึงบ้านแล้วมีนั่งคิดไหมแบบเฮ้ย เฮ้ยมันน่ากลัวเหมือนกันมีคิดไหมครับ

เปมรู้ไหมว่าสิ่งที่เปมทำนี่คือช่วยชีวิตคนคนหนึ่งไว้เลยอะ
ตอนนั้นนึกออกไหมครับ หรือตอนนั้นคิดอะไร พอเสร็จแล้วเราคิดอะไร

รู้สึกว่าแบบเราได้ทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ไหมรู้ไหม

ตั้งใจจะเล่าให้พ่อกับแม่ฟังไหมตอนกลับไปถึงบ้าน

เพราะว่า ลืมเอาโทรศัพท์โทรศัพท์อันนี้เป็นโทรศัพท์ใหม่ด้วยใช่ไหม

แล้วนึกออกเมื่อไหร่ว่าเฮ้ย ลืมเอาโทรศัพท์ออกจากกระเป๋าว่ะ
ตอนช่วยเสร็จแล้วครับ
แล้วนึกแล้วแบบโหโดนด่า
แล้วพอลองเปิดแล้วมันก็เสียเลยใช่ไหมคะ

ไม่รู้ เขา

คุณแม่ซื้อให้เขานานยังคะตอน
ที่ซื้อจนถึงวันที่เกิดเหตุอะซื้อนานยังคะ?

ค่ะ อาทิตย์หนึ่ง ประมาณอาทิตย์หนึ่ง เออก็น่ากลัว

พอมันเป็นข่าวปุ๊บ

มีคนชมใหญ่เลย คุณแม่คุยกันยังไงในบ้าน
ลูกก็เรียกให้ไปดูใน
นะคะ เออเออแม่แล้วแม่แล้วแม่เป็นไงอ่านแล้วอ่านแล้วเป็นไงบ้างคะ
ก็ ธรรมดา
แม่ไม่แม่ไม่รู้สึกว่าลูกเป็นฮีโร่เลยเหรอ?

ฮีโร่เนอะให้รางวัลเขาเปล่าเออ

เปม แม่มาชมไหมแม่แม่เดินมาชมไหม อ๋อ

ดีแล้ว อ่าแล้วพ่อพูดว่าอะไร
ดีแล้วเหมือนกัน ดีแล้วเหมือนกัน
เป็นบ้านเป็นครอบครัวนิ่งๆ ไม่กระโตกกระตาก
เปมตอนนั้นที่เปมคิดเนี่ยนะครับ
ตอนที่เปมบอกว่าเปมตัดสินใจอยู่นิดนึงก่อนโดดเนี่ย
คือว่าถ้าเปมไม่ช่วยน้องแย่แน่ใช่ไหมอ่า
แต่เปมคิดไหมว่าเฮ้ยทำไมต้องเป็นเราอะ
ข้างเราก็มีคนมีผู้ใหญ่อยู่แถวนั้นไหมลูก

เออเปรมไม่คิดจะบอกให้คนอื่นโดดเหรอ

ไมอะ เรายังเป็นเด็กตัวกระเปี๊ยกอยู่เลยนะ
เพราะว่าผู้ใหญ่เป็นผู้หญิงแก่หมดเลย
เราก็รู้สึกว่า แบบเป็นผู้หญิงด้วยเนอะ
แล้วก็อายุเยอะแล้วด้วยเนาะ อ๋อ โอ้โห
นี่ นายหล่อมากเลยนะเนี่ยเพื่อน

เพื่อนมาชมไหม ชมครับ

มีสาวมาขอถ่ายรูปไหม

อยู่โรงเรียนเราชอบวิชาภาระเหรอ?

เราถือว่าว่ายน้ำเก่งไหมก่อน
เราเราว่าเราว่ายน้ำเก่งไหม

ภาระแล้วภาระมาเรียนหลายอย่างนี่
ใช่ไหมชอบเรียนอะไรที่สุด
เข้าเรียนบ้างหรือเปล่าเนี่ย

จริงอะ ไม่ยากเหรอ?

นี่ชอบตัวละคร

เปรมครับ ถามอย่างนี้

รู้สึกก็
อายเวลาเพื่อนชมครับ

คิดว่าถ้าสมมุติ

เปมคิดว่าเขาควรจะคิดยังไง

ในอินเตอร์เน็ตเปมเห็นไหมว่าต้องระวังนะลูก

หรือถ้าเปมเจออีกเปมก็จะลงไปช่วยอีก

ก็แค่ยิ้มให้กัน

พอเสร็จแล้วคุณแม่ได้สอนอะไรเขาไหมคะ

ว่าวันหลังถ้าเจอแบบนี้ไม่เอานะลูก
หรือแม่พูดว่าอะไร ไม่ได้พูดค่ะก็เพียงแต่บอกว่า ก็ดีแล้วล่ะ
ได้ช่วยชีวิตคน ก็สอนให้ช่วยชีวิต คนอื่นเพื่อนมนุษย์นะคะ
ที่ว่าถ้าเราทำอะไรได้ก็ทำก็ช่วยค่ะ

ถามตรง รู้สึกตัวเองเท่ไหม?
ไม่ ทำไมอะ ทำไมไม่รู้สึกตัวเองเท่อะ
คนอื่นเขายังคิดว่าเป็นเป็นฮีโร่เลยนะ รู้สึกยังไง รู้สึกว่าตัวเองเป็นยังไงตอนเนี้ย
ที่เห็นคนนู้นคนนี้ไปสัมภาษณ์คนนี้ขอถ่ายรูปเราเป็นข่าว
เป็นรู้สึกยังไงตอนนี้ รู้สึกเหมือนเดิม
เหมือนเดิมก็คือเด็กปห้าเหมือนเดิมครับพี่
แต่ยังไงก็แล้วแต่นะครับอันนี้พูดแทนให้ฟัง
เปมรู้สึกเฉยนะดีแล้วลูกนะคะไม่ไปกับคำเยินยอ
แต่ว่าชื่นชมนะลูกนะ เอ็มแทบจะไม่คุยกับดิฉันเลยค่ะคุณผู้ชม
ซึ่งปกตินะแม่เนาะ ยังไงขอแสดงความยินดีกับคุณแม่ด้วยที่
คืออย่างน้อยเขาก็ปลอดภัยกลับบ้านนะคะแล้วก็ได้ช่วยเหลือคนอื่นด้วย
ช่วยชีวิตเด็กอีกคนนึงไว้นะคะแล้วก็ขอบคุณมากนะลูกที่ทำความดี
ข่าวของเปมทำให้สังคมดีใจเยอะเลยนะว่ามีข่าวดีๆนะคะ
คุณผู้ชมคะวันนี้เขาเป็นเด็กผู้น้อยอยู่แล้วนะคะ
เป็นไม่ได้เกลียดเราเนอะ เป็นเด็กพูดน้อยอยู่แล้วค่ะ
แล้วก็อย่างที่คุณแม่บอกนะคะคือเรื่องนี้เนี่ยคือพอเข้าไปที่บ้านปุ๊บ
เจ้าตัวเล็กค่ะเจ้าตัวเล็กเป็นคนเล่าคือน้องชายเป็นคนเล่าให้ฟัง
เจ้าตัวน่ะไม่ได้เล่าให้ฟังหรอกนะคะแต่วันนี้ที่เราอยากมานั่งคุยกันก็คือ
เขาน่ารักมากเลยค่ะเฉยค่ะมีคนมาชมไม่ชอบให้มาชมอายค่ะ
คุณผู้ชมวันนี้ขอบคุณทั้งคุณแม่แล้วก็น้องเปมนะที่มาเล่าให้ฟังนะลูกนะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ หมดเวลาของช่วงถามตรงๆนะคะคุณผู้ชมค่ะ
วันนี้เราไม่ได้มาสายโหดนะคะเรามาสายน่ารักค่ะเด็กน่ารักนะคะ
อีกสักครู่ไปพบกับทั้งสามท่านนะคะ ส่วนถามตรงๆช่วงนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ